เราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีน้องเฟรม
เด็กผู้ชายที่เรียนอยู่ปหกโรงเรียนอนุบาลเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
เฟรมถูกครูอำพรรอดเนียมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษตี
แล้วก็ตีด้วยไม้หวายจนที่หลังน้องเนี่ยเป็นแผลแบบปูดปูดบวมขึ้นมาเลยอะค่ะ
เฟรมบอกว่าคือเพื่อนในห้องคุยเสียงดังครูก็ตีเพื่อนแล้วก็มาตีน้องเฟรมด้วย
เฟรมก็เลยถามครูว่ามาตีผมทำไมผมไม่ได้คุยโอ้โหเท่านั้นแหละ
ถูกครูถีบครูเตะเข้าที่หน้าอกแล้วก็ไล่น้องเฟรมให้ไปกินข้าวหมา
แล้วดูแผลน้องเฟรมสิคะทีนี้ค่ะผู้ปกครองกับทางสิทธิ์เก่าห้าสิบคนได้
ก็เลยไปรวมตัวประท้วงเรียกร้องขอให้ย้ายครูคนนี้ออกจากพื้นที่
ไม่อย่างนั้นผู้ปกครองจะย้ายนักเรียนออกจากโรงเรียนแทน ครูผู้ก่อเหตุเข้าไปขอโทษแล้วนะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทธลุงเขตสองจังหวัดพัทลุง
สั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะคะแต่ผู้ปกครองบอกว่ายังไม่สบายใจ
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกโดยเฉพาะคุณแม่ที่ออกมาโพสต์เนี่ยค่ะ
คุณแม่บอกว่าไม่รับคำขอโทษจากครูเพราะครูดูเหมือนไม่สำนึกผิดอะไรเลย
นางอรณิตส่งนุ้ยหนึ่งในคนที่มาร่วมประท้วงบอกว่า
ลูกสาวก็เรียนอยู่ที่นี่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยเรียกร้องอยากจะให้ย้ายครูคนที่ก่อเหตุออกไปจากพื้นที่
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กคนอื่นในโรงเรียนอีกค่ะ คนมันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าผันปลือก็คือ ก็อย่างเป็นนั่นแหละ คำว่านิสัยคำว่าสันดานเนียนคงคงไม่มีปรับปรุงหรอกคือเด็กก็ไล่ไล่คนที่โทกแล้วแต่ว่า แต่ว่าไม่ถึงกับหนองเฟรม ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ออกจาก
ด้านนายสุวรรณขวัญแก้วผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

วันนี้เดินทางมาพบกับบรรดาผู้ปกครองแล้วก็สิทธิ์เก่านะครับ
แล้วก็นำหนังสือคำสั่งย้ายครูผู้ก่อเหตุก็คือนางอำพรรอดเนียม
ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชั่วคราวมาให้ดูนะฮะ
บอกว่าได้ย้ายไปแล้วนะครับจนกว่าผลการสอบข้อเท็จจริงจะเสร็จ
ก็เพื่อลดความตึงเครียดนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าจะเร่งสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด
ก็เลยทำให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็สบายใจ บางคนถึงขั้นปรบมือเลยนะ
บอกว่าแหมคือทำแบบนี้แล้วตั้งกรรมการสอบก็จริงแต่ไม่ย้ายออกมันก็ยังไงอยู่
แม่ของน้องเฟรมก็พอใจนะครับที่ครูที่ก่อเหตุออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เพราะถ้าครูยังอยู่เกรงว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีก
พร้อมกับบอกว่าผู้ปกครองทุกคนจะติดตามเรื่องการสอบวินัยครูคนนี้
ว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาจะดำเนินการอย่างไรผลจะออกมาอย่างไร
ส่วนตัวลูกชายตอนนี้จิตใจก็ดีขึ้นแล้วก็ไปเรียนตามปกติได้แล้ว